เมื่อวานี้ที่กลางเมืองสุราธานีค่ะเกิดเหตุดินสไลด์ลงมาทับ
คนงานก่อสร้างชาวพม่าได้รับบาดเจ็บสาหัส
หลังจากที่แรงงานชาวพม่าลงไปทำงานในท่อระบายน้ำเนี่ยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์ช่วงที่พยายามช่วยชีวิตหน่อยค่ะ
แรงงานชาวพม่ารายนี้อายุห้าสิบสี่ปีที่ชื่อว่าในตรงเนี่ยนะคะ
บาดเจ็บสาหัสเลยหลังจากที่ถูกดินสไลด์ลงมาทับ
และหมดสตินะคะในช่วงที่พยายามนำตัวขึ้นมาจากหลุมเห็นไหมคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเป็นจุดเกาะสร้างท่อระบายน้ำ
ใต้ถนนสายเลี่ยงเมืองตำบลบางกุ้งอำเภอเมืองสุราธานีค่ะ
หลุมมันลึกนะสี่เมตรยาวแปดเมตรกว้างสามเมตร

ขณะคนงานลงไปปรับพื้นที่สามคนดินมันเกิดซุดตัวลงมาทับร่างในตรง
ตอนแรกเพื่อนช่วยกันเปิดหน้าดินบริเวณใบหน้าให้หายใจได้ก่อนเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นเอาสายโยงค่ะมารัดช่วงกลางตัวแล้วก็ใช้แรงรถแบ็คโฮลดึงขึ้นมา

หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายร่วมเข้าไปตรวจสอบนะคะ
ขณะที่ไปตรวจสอบยังมีดินสไลด์เกิดขึ้นอยู่เลย
นายปริญญาวีรจิตผอแขวงทางหลวงสุราษฎร์ที่
ก็เลยต้องสั่งการถมไปเลยถมหลุมไปก่อน
ป้องกันไม่ให้หลุมเกิดการขยายตัวดินสไลด์มากกว่านี้
ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อคนใช้รถใช้ถนน
พร้อมเมื่อไหร่ค่อยมาก่อสร้างอีกครั้ง
ตำรวจเองก็จะสอบสวนผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
ดูว่ามันเกิดขึ้นจากอุบัติเหตุหรือความประมาทต่อไปนะคะ
ส่วนเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานและนายจ้างเอง
ตอนนี้ก็จะต้องดูเรื่องของความช่วยเหลือเยียวยา
เป็นการคุ้มครองแรงงานที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย
ส่วนอาการตอนนี้เนี่ยนะคะเบื้องต้นยังคงสาหัสอยู่เลยค่ะ